เป็นหนังบู๊ฉุดกระชากลากถูเลยนี่อุกอาจมากนะคะ
ผู้หญิงคนนึงค่ะเธออยู่ที่เหมือนกับร้านซ่อมรถของแฟนนะคะ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงบุกมาที่ร้านจิกหัวเอามีดจี้คอแล้วลากเธอขึ้นรถกระบะ
หลังจากนั้นพาเธอขับรถจี้ไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์นะคะลวนลามเธอด้วย
ประเด็นคือพอสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนหนุ่มตามไปช่วยสาวได้นะคะก็มีการลงไม้ลงมือตะลุมบอลกันกับคนก่อเหตุจนสลบไป
กลายเป็นว่าฝั่งแฟนนุ่มถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าค่ะ
เสร็จปุ๊บคนก่อเหตุที่ใส่เสื้อดำแล้วก็ผมทองตามเข้ามาเนี่ย
เหมือนจะถือมีดมาด้วยเห็นไหมคะแล้วเดินเข้ามาในร้านซ่อมรถของเขา
สักพักเดียวค่ะดูจิกหัวผู้หญิงออกไปเลย
เฮ้ย ผู้ชายผมทองนั่นชื่อฟลุ๊กนะคะ
ส่วนผู้ชายกางเกงเทาคนนี้ชื่อบีขออภัยชื่อแบงค์
เป็นแฟนของน้องผู้หญิงที่ถูกจิกหัวลากออกไปอะค่ะโอ้โหนี่คือ
อุกอาจจริงนะคะห้าทุ่มครึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ย่านสุขสวัสดิ์กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ
คือฝ่ายของแบงค์แล้วก็แฟนสาวเอาคลิปนี้
มาร้องเรียนกับนายบัญชาปานิวัฒน์ประธานชมรมช่วยเหลือผู้ยากไร้
หลังจากที่น้องผู้หญิงเนี่ยถูกในฟลุ๊กฉุดไปเมื่อวันที่สิบสาม
พฤษภาคมห้าทุ่มครึ่ง เอามีดจี้คออุ้มตัวขึ้นกระบะมุ่งหน้าไปที่ประจวบคีรีขันธ์เลย
แล้วก็น้องบอกว่าถูกลวนลามด้วย แบงค์เล่าบอกว่าจริงๆแล้วเขากับฟลุ๊กเนี่ย
เคยสนิทกันมาก่อนนะรักกันเหมือนพี่น้องเลยแหละ ครับ
คือรู้จักกันมาหลายปีเลยแต่เพราะเอิ้นมาผิดใจกันเรื่องซื้อรถค่ะ
คือฟลุ๊กตอนแรกเนี่ยบอกว่าจะซื้อรถของเขาในราคาสามแสนสามหมื่นบาท
โอนเงินมาแล้วจำนวนนึงประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาทแต่ที่เหลือเนี่ยยังโอนไม่หมด
แล้วฟลุ๊กก็เอารถไปให้เพื่อนขับและไอ้เพื่อนนี่ก็ด้านขับไปประสบอุบัติเหตุ
รถก็พังยับเยินแถมมีคนได้รับบาดเจ็บอีก
ชื่อรถมันยังเป็นชื่อแบงค์อยู่แบงค์ก็เลยต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นแหละค่ะก็เลยเริ่มไม่ลงรอยกัน
ก็คือไม่สนิทกันแล้วอะแล้วฟลุ๊กเนี่ยไปเที่ยวโพสต์ด่าแบงค์ในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ตอบโต้กันไปมาจนจุดที่รับไม่ได้ถึงขั้นแตกหักกันก็คือว่า
ฟลุ๊กเนี่ยมาคอมเมนต์ในภาพแฟนสาวของเขาว่า ขอจุดๆได้ไหม
คือขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยได้ไหมอะเอาแบบนั้นอะ เออแบบนั้นเลย โอ้โห
บอกโอ้โหนี่คือฟางเส้นสุดท้ายเลยแล้วฟลุ๊กก็ยังโพสต์ภาพคู่กับปืนข่มขู่ด้วย
วันเกิดเหตุอะตามมาที่ร้านแล้วก็ฉุดแฟนสาวเขาอะ
จิกหัวลากขึ้นกระบะไปแบบนั้นเลยอะค่ะวันนั้นเขาไปแจ้งความที่สอนอราชบุรณะแล้ว
แต่ตำรวจบอกให้รออย่างเดียว ฝ่ายหญิงเองก็เล่าบอกว่าวันนั้นพอโดนฟลุกฉุดขึ้นรถไปแล้วเนี่ยนะ
ลุกเอามีดจี้เธอไปตลอดทางมีลูกน้องฟลุ๊กขับรถให้
ตอนแรกบอกจะพาไปแถวสมุทรปราการเธอก็เลยปักหมุดส่งโลเคชั่นให้แบงค์เพื่อให้แบงค์ตามมาช่วย
แต่ไปไปมามาวนรถตีกลับนู่นลงใต้เลยนะคะไปถึงปรานบุรีอะค่ะ
เธอบอกว่าหลังจากนั้นเธอโดนยึดโทรศัพท์ไปด้วยตลอดทางเนี่ยฟลุกลวนลามเธอมาตลอดเลย
หาทางหนีไม่ได้เลยเขาจับมือหนูไว้แน่น แล้วเขาก็มีมีดมีปืนเด็กอีกคนก็ยืนประกบอยู่ข้างๆอะค่ะ
คือไม่สามารถหนีได้เลย พอซื้อของเสร็จเขาก็ให้หนูเปลี่ยนมานั่งหน้า
แล้วก็ให้เด็กไปนั่งข้างหลังแต่เขาก็จับมือหนูไว้ตลอด
แล้วทีนี้เขาก็เริ่มลวนลามเอามือหนูไปหอมไปไปดมแล้วก็เริ่มจับหน้าอก ก็คือทำอย่างนี้ตลอดทางจนถึงปากน้ำป
เลยค่ะ พอถึงปรานบุรีตีสามค่ะฟลุ๊กก็จอดรถแล้วก็พาเธอไปนั่งในซุ้มแห่งหนึ่งเธอก็ร้องขอบอกขอติดต่อพ่อกับครอบครัวก่อนได้ไหมกลัวเขาเป็นห่วง
ฟลุ๊กก็สุดท้ายยอมให้เธอโทรหาพ่อได้เธอก็อาศัยจังหวะนี้ ส่ง location ให้กับแบงค์เพื่อให้แบงค์มาช่วย
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฟลุ๊กก็ยังเนี่ยเหมือนพยายามแตะเนื้อต้องตัวเธอแล้วก็อัดคลิปท้าทายแบงค์แบบนี้ด้วย
ในที่สุดแบงค์ตามมาถึงแบงค์พาเพื่อนมาด้วยเท่านั้นแหละตะลุมบอลกันเลยนะคะต่อสู้ต่อยเตะกัน
ระหว่างแบงค์กับฟลุ๊กจนสุดท้ายฟลุ๊กเนี่ยถูกเตะจนสลบเหมือดไปเลยค่ะ
ในที่สุด พอแบงค์พาแฟนสาวกลับไปได้แล้วก็พาฟลุ๊กกลับมาด้วยนะ

ล่าสุดกลายเป็นว่าแบงค์ถูกหมายเรียก

ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะคะ

ขนาดนี้อะก็เลยอยากที่จะมาร้องขอความเป็นธรรม

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับในฟลุ๊ก

ผู้ยากไร้ก็เตรียมที่จะพาแบงค์กับเพื่อน
อยู่ในเหตุการณ์ไปให้ปากคำกับตำรวจสพปากน้ำปรานที่ประจวบคิริขัน
แล้วก็จะขอความเป็นธรรมให้ด้วยนะคะ